แจ๊คคือคนที่ควงมีดไล่แทงคนกลางเมืองอุดร

จำได้ เหตุการณ์นี้เนี่ยศาลพิพากษาประหารชีวิตครับ

ไอ้แจ๊คนะเหตุการณ์นี้เอาดูภาพด้วยฮะ

คือไอ้แจ็คมันก่อเหตุหลายพิกัด
คนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้หกคนแต่ในมีแปดคนนะแต่สองในแปดคนเสียชีวิตฮะ
แจ๊คก็คืออิทธิพลอิ่มพึ่งอายุสามสิบเอ็ดปี
เคาะร้ายโดยเฉพาะสองเหยื่อที่โดนแทงเสียชีวิต
น้องจูนชนระดาหินคำอายุยี่สิบสองเอง
น้องเป็นนักศึกษาปีสี่จะจบแล้ว
อยู่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีศพแรก
ศพที่สองน้องอุ๋งอิ๋งอัญชยาบุญยียวนอายุแค่สิบหกเอง
เป็นนักเรียนมห้าโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล

จากการกระทำของไอ้แจ็คครั้งดังกล่าวนี้ฮะ
สุดท้ายแล้วศาลจังหวัดอุดรธานี

โหดเยี่ยมอมหิตเหลือเกิน

กลางบ้านกลางเมืองอุดรธานี
แม้จะรับสารภาพก็เป็นการรับสารภาพ
เนื่องจากจำนวนด้วยหลักฐาน
ไม่ใช่การสำนึกจากความผิดที่ได้กระทำไป
ดังนั้นโทษก็คือประหารชีวิตฮะ

คุณพ่อคำสิงบุญยียวนคุณพ่อของน้องอุ๋งอิ๋ง

สั่งให้แจ๊คชดใช้ค่าอุปการะเลี้ยงดู
ให้กับลูกคุณพ่อเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนบาท

แต่ก็ดีใจจากการตัดสิน

แต่แม้จะตัดสินประหารชีวิตมันไม่คุ้มกันหรอก
กับการสูญเสียลูกสาวไปทุกวันนี้
ยังคิดถึงแก้วตาดวงใจตลอดเวลา

แล้วปกติลูกสาวไม่เคยเข้าฝันนะ
ปกติลูกสาวหรือน้องอุ้งอิ๋งไม่เคยเข้าฝัน

มาเข้าฝันให้เห็นในฝันของคุณแม่
คุณแม่ก็ตื่นมาเล่าให้คุณพ่อฟังวัน

พอดิบพอดีก็เข้าใจว่า
น้องอุ๋งอิ๋งจะรู้

ครั้งนี้ที่มีคำพิพากษาตัดสิน

มาย้อนให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ค่ะ